ใส่ชุดดำด้วยกัน โอ้ข่าวใส่ไข่ เออลืมข่าวใส่ไข่ว่ะเอาใหม่ค่ะหนึ่งสองสาม ข่าว
ใส่ไข่สดใหม่ให้
เหรอเอาแล้วมาแล้ว ไม่รู้ไม่รู้จริงๆส่งให้ฉัน ส่งให้มิ้นไง วันนี้ไม่ได้วันจันทร์ธรรมดานะ วันเขาเรียกว่าวันจันทร์ที่เราตรงใจวันใจที่เราตรงกัน เอาแล้วใคร
ส่งให้มิ้น ตรงนี้นะ ทีมงานรวมถึงพิธีกรที่มีคู่นะ มีสามีมีภรรยานะ ไม่มาทำงาน

ตอนเช้าขึ้นศาลตอนบ่ายทำงานตอนดึกทำงาน
ทำไมพี่มด ไม่แล้วตอนนั้นไง แล้วพออย่างเช่นเราก็ต้องเข้าใจคนที่อย่างพี่หนุ่มพี่รถเมย์อย่างเงี้ย
ครอบครัวให้ไปก็รู้สึกแบบเออมันก็ดูใจลายเนอะ ใช่
เลยว่าเป็นไรเหลือคุณแม่อยู่หนึ่งคนก็เลยอุ๊ยกลัวมากวันนี้คุณแม่จะลาหรือเปล่า ของพี่ก็มี คู่ แต่ว่าต้อง มา อ่า เอา กูจะไปหาผัว ที่ไหนมากินข้าวล่ะ ว้าย เพราะว่ามินไม่ลาอยู่แล้วเพราะไม่มีอยู่แล้ว เอ อเนี่ยส่งดอกไม้มาแล้วนี่ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะมีแล้วแรง แรงอะทีมงงทีมงานน้องนงน้องน้ำไป
จะหมดนะสิบสี่เนี่ยไปต่างจังวงจังหวัดไปวาเลนไทน์กันหมด ของพี่เชามีคู่แต่ว่าต้องมาเพราะว่าต้องการตังไงนะครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าสมมติ

วันนี้อยากจะให้ข้อความทวิตเตอร์บางทีเขาบอกว่าวาเลนไทน์เนี่ยมันก็สำหรับคนเป็นแฟนกันเนาะเขาจะตื่นเต้นใช่ไหม หนูมีวาเลนไทน์ครั้งสุดท้ายของหนูเมื่อไหร่ มั้งคะ วิแรงครั้งสุดท้ายของหนูเมื่อสามปีที่แล้วค่ะ ไม่แต่ว่ามันก็เป็นวันที่รู้สึกว่าเออมัน อ๋อ
อะไรแบบพิเศษกว่าวันอื่นนิดนึงแบบ

สิวันนี้วันวาเลนไทน์อุ้ย ตื่นแต่เช้าขึ้นศาลนะ อยู่กับใครอยู่กับรัศมีแข เป็นความรัก ชี้แจงหน่อยคุณแม่เมื่อเช้าเป็นไงบ้าง ก็คืออันนี้จากที่เราเคยอ่านข่าวเขานั่นแหละใช่ไหมล่ะว่าเออเกี่ยว

สรุปเขาก็ขอเลื่อนครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว แล้วแม่ไปถึงถึงศาลกี่โมง ไม่ใช่แปดโมงเลยเหรอ แปดโมงเสร็จแล้วปั๊บแม่ไปอยู่ที่ศาลกี่ชั่วโมง แปดโมงนะ จริงแล้วฉันกลับมาน็อกต่อตอนสิบโมง

ไม่ก็ต่อรองต่อรองกับศาล

อ๋อแม่ไปอยู่หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปไก่เกลี่ย

วันนี้นี่คือที่ไปขึ้นศาลนี่คือไปเหมือนไปให้การเหรอคะ?

คือโอเคแหละมันถึงเวลาที่เราต้องไป

อย่าไปบ่อยเลยแม่เออแล้วอยู่บ้าน ไม่ใช่เธอเราเรา
เราในละครจะต้องคิดใหม่ทำใหม่จริงนะ
เหมือนละครของพี่ต้นชนละพีที่ทำ Dare to Love ที่แบบว่าผู้พิพากษาจะต้องไม่

แล้วต้องเป็นเจนใหม่แล้ว ยี่สิบกว่าหมดเลยนะมิ้น เป็นแบบเฟี้ยวๆหน่อยหน้าตาดี
เป็นยี่สิบกว่าทั้งนั้นเลยนะทำให้แบบเฮ้ยอ๋อเหรอ
ไปแบบไปถึงปุ๊บพอผู้พิพากษาทุกวันนี้เราเราชอบคิดกันว่า
ผู้พิพากษาน่ะอายุเยอะ ต้องทรงคุณวุฒิ
ครั้งแรกของการขึ้นศาลหนูคือไปตามคดีพี่พศนั่นแหละ
คุณพจน์อานนท์ไงแล้วคุณพจน์อานนท์ก็พูดต่อหน้าบันลัง
สุดท้ายศาลก็บอกว่าอ๋อคุณโพสต์
ไม่ต้องพูดเยอะค่ะรายการของคุณดิฉันก็ดู
คุณไม่ได้พูดแบบนี้ นี่แรง โห ไม่แต่ฉัน
พจน์เงียบไปเลย ผู้พิพากษาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อายุสามสิบพวกเราไปเนี่ยคือแก่ พวกเราเนี่ยคือแก่ ใช่ วิ่งแรงอะ
เพราะผู้พิพากษาวันนี้ฉันอุ้ย

ถ้าสมมุติคดีเบาเนี่ยก็จะเป็นผู้พิพากษาที่ยังเป็นแบบเจนใหม่
แต่ถ้าเป็นคดีแบบหนักเนี่ยก็ต้องใช้ผู้ทรงคุณวุฒิในการตัดสิน

พี่เช้าเคยไปเนี่ยไปเป็นเซ็นผู้จัดการมรดกที่บ้าน
ก็จะใช้ผู้พิพากษาที่แบบยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยมาจัดแจงให้
ซึ่งวันนี้จริงแล้วเขาฟ้องตั้งแต่สามกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนู่น

โดยโจทย์เนี่ยเขาได้มีเรื่องทะเลาวิวาสกับจำเลยที่สองก็คือแม่รัศมีแขเนี่ย

นั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาแต่ใส่รองเท้าส้นสูงว่ะแองจี้

นะฮะน้องเมฆขลาล่อแก้ว
ดูยายแขหน้าตบไหมล่ะ ไม่แต่เขาก็ใส่สูท

แต่ทรงแขนเหมือนบริการดมากกว่านะครับผม
คือบอกตอนแรกแม่แม่หนูหนูเดินไปส่งแม่ที่รถ

สัมภาษณ์แขคนเดียว อ่าฮะ ไปฟังรัศมีแขสักนิดนึง อ่าดันขึ้นมา
เราทำตามทุกอย่างตามที่กฎหมาย ได้ระบุไว้
เราทำหน้าที่ของเราแม้กระทั่งตัวเราจะโดนฟ้องร้องเองก็ตาม
แต่เราก็มาเพื่อที่จะยืนยันความบริสุทธิ์
เพราะสำหรับแขแล้วทำผิดหรือว่าทำถูก ทุกคนต้องรับผิดชอบในตรงนั้นด้วย
ก็ได้คุยกันฮะแล้วที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของทนายหมดอะไร
ไม่ฮะ เราต่างฝ่ายก็ต่างคุยกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ย เราทำหน้าที่ของเรา
ในส่วนที่ควรจะเป็นสารเรียกเราก็มา
แล้วยิ่งคดีที่ เขามาทำร้ายร่างกายแขแล้วด้วยแขมองเห็นตัวมูลค่าในตัวแขเอง นะฮะ
แขมองเห็นมูลค่าในตัวแขมูลค่าของตัวแขคืออะไรแล้วเราต้องมาเสียเวลากับอะไรอย่างนี้อีก
เพราะฉะนั้นแขบอกเลยยิ่งยื้อตัวเลขของแขยิ่งขึ้น

ก็ตัวเองฉันลืมไปแล้วอะคือหลายคนบอกเอ๊ะขึ้นสารกันทำไม

คือจริงแล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดจากรายการข่าวใส่ไข่เนี่ยแหละ

บังอาจร่วมกันใส่ความโจทย์ต่อบุคคลผู้รับชมรายการดังกล่าว
ซึ่งมีเนื้อหาให้เข้าใจได้ใช้แก้วพลาสติก
แล้วก็ใช้ขวดตีใบหน้าคือเขาบอกเขาใช้แก้วพลาสติก
เขาไม่ใช้ขวดตีใบหน้าของจำเลยจนเลือดเนี่ย
อาบจมูกโดยข้อความสำคัญนั้นเป็นความเท็จทั้งสิ้น
ก็คือเขาบอกเราคือตัวฉันเองไปอ่านข่าว
เหมือนแบบว่าเขาแขนเกินจริงเออตอนนั้นเราวีดีโอคอร์
ซึ่งเขาบอกว่าเขาใช้ขวดตีไปที่ใบหน้า
ที่เราพูดอะ บอกว่าเราไปใช้ขวดตีไปที่ใบหน้า ครับ อืม

ซึ่งวันนี้ศาลเขาก็นัดไก่เกลี่ยใช่ไหมเขาเรียกก็ไก่เกลี่ยใช่ไหม ไก่เกลี่ยหมด

อบหนึ่งก่อนเธอ ใช่เพราะว่าเขาแยกเป็นสองเคสนะ ถูกต้องเป็นคดีอาญาหนึ่งเคส อันนั้นทำร้ายร่างกาย อันนี้คือเราไปเล่าข่าววันนั้นคือตอนนั้นไอ้แขโดนตีหน้าปุ๊บแล้วมันเอ้ยเหตุการณ์เป็นไงคือเรื่องของเรื่องฉันจัดรายการอยู่ อาจจะเล่าให้ฟัง เมื่อกี้ที่ไม่ได้สัม ใช่แล้วก็แม่ วันนั้นพี่ไม่อยู่
นักข่าวก็คือเดี๋ยวมาเล่าในรายการเนี่ยแหละ พูดต่อหน้านักข่าวเดี๋ยวไปพูดบ้าๆบอๆเดี๋ยวมันมันไม่มีคนกรองให้เดี๋ยว ค่ะ อ๋อใช่ก็คือว่าคุณนักข่าวเราสัมภาษณ์คุณแม่ไม่ให้สัมภาษณ์คุณแม่ขึ้นรถเลยใช่ไหมทำไมคุณแม่ไม่ได้ใส่อย่างนั้นน่ะ
อีนี่ไม่ต้องเสี่ยมคือฉันพูดไม่เป็นอยู่แล้วฉันไม่

เดี๋ยวก็มีอักษรย่อหลุดออกมาอีกเลยแม่ ใช่เดี๋ยวมี
คือเอาง่ายจะมาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นคืออยู่ดีจัดรายการนี้อยู่
ไอ้แขพิมพ์เข้ามาเนอะแม่หนูจมูกหนูจะหักหรือเปล่าไม่รู้
หนูจะชกเทนไฟล์เทนได้หรือเปล่าไม่รู้ อ่า

ด้วยความที่จิตไอ้แขมันจิตตกอยู่น่ะอ่า
แค่นั้นแหละ แค่นั้นอืม
ออกรายการ คุณแม่ก็วีดีโอคอลมั้งคุยกับแขว่าเป็น
อาการเป็นยังไงบ้าง ใช่ อาการน้องเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนั้นแคร์บอก
หนูจำไม่ได้แล้วถามแคร์แคร์ตัวมึงใหญ่กว่าวัวใหญ่กว่าควาย
แล้วทำไมมึงไม่สู้เขาล่ะบอกแม่แม่ตอนนั้นหนูมึนว่ะ
นางบอกใช่แต่ก็ตัดสินใจถูกแล้วล่ะนะฮะที่ไม่สู้เนาะ
ได้โต้กลับนะครับ นั่นแหละวันนี้ก็บอกแค่นี้แล้วกัน
แล้วก็ทั้งหมดก็เดี๋ยวรอวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบห้าเมษา
ซึ่งตัวมะดำเองก็ไม่ได้ไปแล้วล่ะเพราะผมเป็นทนาย ทนายมะดำคน
เมื่อก่อนนู้นมาสิบยี่สิบปีที่แล้วอะ

ลกด้วยอย่างนี้เหรอ เขาเรียนเก่ง
เขาเรียนเก่งอะถึงขนาดตอนเด็กอะเขาก็เคย
เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่มรังสิตเลย อ๋อ อันนี้

เป็นชุดที่เขาใส่เวลาที่เราดูละครกัน เป็นชุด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

ชุดเขาเขาไม่ได้แขวนมาเนอะถือมาใช่

จริงเออมีคำถามที่ดีมากว่าคือเฮ้ย

นี่นี่วนกี่ล้านรอบแล้วเนี่ยกลัว
คนไม่รู้ว่าฉันขึ้นศาลเหรออีบ้า

กี่รอบแล้วเนี่ยไม่มีอะไรจะออกเหรอ

นี่แม่เดินคนก็ต้องใช้ภาพซ้ำนะ

เพราะว่าตอนนี้อย่างที่หลายคนเห็นคร่าวแล้วแหละ
ว่าเราแตะหมื่นไม่แตะหมื่นสิ

เหมือนจะมีคลัสเตอร์เรือนจำที่ลำปาง

หลายคนบอกว่าโอมิครอนห้าวันเดี๋ยวก็หาย

แต่ระยะยาวระยะยาวเหมือนจะน่ากังวลเอาเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าต้องกลับมาฟัง เอาแต่เราเหลือประมาณสองนาที ครับ

โควิดหลายวันแล้วที่ยอดผู้ป่วยใหม่แตะเกินหมื่นไปเยอะมาก
คือหลายคนก็เริ่มกลับมากังวลอีกว่าโอ๊ยยอดขึ้นขนาดนี้เดี๋ยวมันจะมีมาตรการอะไรเข้มข้นออกมาอีกไหม
เพราะว่ามันพุ่งเอาพุ่งเอาจริงอะค่ะแต่ว่ายอดผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบหกรายนะคะ
แต่ผู้ป่วยหนักเขาบอกว่ามันก็ลดลง

ทีนี้เหมือนหลายคนกังวลเรื่องคลัสเตอร์ที่เรือนจำที่ลำปางค่ะ
เพราะว่ามีนักโทษทันทะสถานบำบัดพิเศษลำปางติดโควิดเจ็ดร้อยกว่าราย
คือเรื่องนี้นายธวัชชัยชัยวัดรองอธิบดีกรมราชธรรมแล้วก็พ่วงตำแหน่งโฆษกไปด้วย
เขาก็ออกมาแถลงแล้วนะคะว่าเจอผู้ป่วยคนแรกเนี่ยคือแปดกุมภาพันธ์
รู้ว่าโอ้โหคือถ้าหนึ่งคนเป็นเนี่ยแปลว่าต้องมีอีกหลายคนเป็นแล้ว
ก็เลยตรวจเชิงลุก หนึ่งพันแปดสิบ กว่าคนเนี่ยทั้งเรือนจำตรวจหมดเลย
ก็ปรากฏว่าติดไปเจ็ดร้อยกว่าคนนะคะ ก็เกินครึ่งไปเยอะ ใช่ โอ้โห เกินครึ่ง
เขามีกันเขาตรวจเชิงรุกเนี่ยหนึ่งพันแปดสิบคนติดไปเจ็ดร้อยกว่าคนนะคะ
เกินครึ่ง ใช่แต่ว่าเขาคิดว่าน่าจะมาจากของของเยี่ยมอะค่ะ
ของที่แบบบางทีญาติมาเยี่ยมแล้วก็เอาของมาให้อะไรอย่างนี้
ไม่น่าจะมาจากข้างในเองอืมก็เลยกลายเป็นว่าติดกันไปหมดเลยนะตอนนี้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีการคัดกรองผู้ที่มีอาการเบื้องต้นแล้ว
เราก็ฉีดวัคซีนกันไปบางคนเข็มสามเข็มสี่แล้ว

แต่ข้อมูลที่น่าสนใจนะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียรกุล
หัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวรรณโรคภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
คือเขาบอกว่าออกไปตรวจผู้ป่วยนอกมายกตัวอย่างเคสให้ฟังสักสี่รายก็แล้วกัน
คนแรกก่อนเป็นตำรวจเป็นผู้พิทักษันติราชร่างกายเนี่ยโอ้โหแข็งแรงแต่ตำรวจต้องแข็งแรงอยู่แล้ว
ผ่านมาคือรักษาหายมาเดือนนึงแล้วอาการยังไม่หมดไปเลยนะคะ
ตำรวจคนนี้ยังเหนื่อยล้ายังอ่อนเพลียง่ายมีเสมหะบ่อย
แล้วออกกำลังไม่หนักไม่สามารถออกกำลังหนักได้เท่าเดิม
นี่เขาเรียกว่าลองโควิด ที่เขาบอกว่าลองโควิดใช่ นอกจากนั้นมีผู้หญิงเป็นคุณยายค่ะอายุแปดสิบกว่าปีแล้ว
แต่เดิมก็แข็งแรงมีโรคความดันสูงแต่ก็รักษาอย่างสม่ำเสมอ
ติดโควิดอาการน้อยค่ะไม่รุนแรงเลยแล้วก็มีปอดอักเสบนิดเดียว
พอออกจากโรงพยาบาลได้ครึ่งเดือนออกซิเจนในเลือดเนี่ยยังปกติอยู่
แต่อ่อนเพลียช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ที่สำคัญ
การรับรู้ของสมองลดลง อันนี้น่ากลัวมาก
มีผู้หญิงวัยสามสิบนิดนิด คนนี้เดิมแข็งแรงเหมือนกัน ครับ
ทำงานออฟฟิศป่วยอาการไม่รุนแรงรักษาแบบ home isolation คืออยู่ที่บ้าน
ให้ยาตามที่โรงพยาบาลส่งมาหายไปเดือนกว่าแล้วยังไอ
ยังมีเสมหะยังเพลียง่ายแล้วยังไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ
น่ากลัวนะคะเอฟเฟคเนอะรายสุดท้ายหนักสุดเลยคือ
เป็นผู้ชายอายุหกสิบกว่าปีแล้วนะคะ

คือน้ำหนักตัวเยอะน้ำหนักประมาณเกือบหนึ่งร้อยกิโลกรัม
มีอาการแค่สี่วันเขาหอบเหนื่อยมาก
ถ่ายเหลวปอดอักเสบรุนแรง

ซึ่งทุกคนที่กล่าวมาทุกเคสเนี่ย
รับวัคซีนอย่างน้อยเนี่ยสองเข็มไปแล้ว
บางคนได้เข็มสามไปแล้วด้วยเหมือนกัน
แล้วก็หายจากอาการติดโอมิครอนเป็นที่เรียบ

ซึ่งเขาก็เลยสรุปว่าโอมิครอนอาการน้อยก็จริงแต่
ระยะยาวลองโควิดเนี่ยมันส่งผล
อย่างที่เราอ่านข่าวกันมาเยอะว่าไอ้ลองโควิดเนี่ย
มันได้มันมันส่งผลหลายส่วนมาก
บางคนมีเรื่องสมองคือความจำแย่ลง

สมรรถภาพทางเพศการรับรู้สมองลดลง

ก็เลยคือยังไงก็ตาม

แต่จริงแล้วก็คือวัคซีนทุกชนิดอะ
โอเคคุณภาพในการต่อกรอาจจะดีไม่เท่ากันทุกยี่ห้อ
แต่มันป้องกันอาการป่วยรุนแรงได้
คุณหมอก็เลยบอกว่าฉีดเถอะ

แล้ววันนี้ทางหมอเบิร์ตเนี่ยได้ออกมาแถลงว่า
คนที่เสียชีวิตวันนี้เนี่ยครึ่งหนึ่ง
ที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนแม้แต่เข็มเดียว
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการฉีดวัคซีนสำคัญมากนะครับ
แล้วก็การ ป่วยที่มันเป็นแบบเอฟเฟค
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่บุคคลด้วย
แต่ละคนก็คืออาจจะมีเรื่องปัญหาของการระบบหายใจ
ประมาณนั้นอาจจะออกกำลังกายได้ไม่เท่าเดิม
นะครับอันนี้น่ากลัวมากนะถือว่าเป็นเอฟเฟคที่น่ากลัวมาก

แม้ว่าโอมิคอนจะอาการไม่หนักแต่ไม่ติดดีที่สุดนะคะ

คือตอนนี้มันเหมือนอันนั้นกฎหมายไม่ผ่านเนาะ

บางคนบอกว่าจดกันแล้วโอนทรัพย์ส่งทรัพย์สิน
อะไรเหมือนผัวเมียกันผู้หญิงผู้ชายป่ะ

แต่ถามว่าจดทะเบียนให้ได้ก่อนตอนนี้ได้

ซึ่งดรพงจักรินนะฮะ
ถาวรพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางขุนเทียน

แคมเปญจดแจ้งความรักเห็นไหม

แสงเทียนแห่งรัก
ถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะฮะโดยปกติเนี่ย
คนไทยก็มักจะจดทะเบียนในวันวาเลนไทยกันอยู่แล้ว

สำหรับเขตบางขุนเทียนเนี่ยเขาให้คำนิยามอย่างนี้
เขานี่ให้คำนิยามว่าบางขุนเทียนแสงเทียนแห่งรัก
เพื่อให้แสงเทียนส่องนำชีวิตคู่
ส่วนเรื่องแบบว่าความรักความเท่าเทียมกันในทุกด้านเนี่ย
ก็คืออย่างที่บอกอีกหน่อยความเท่าเทียมจะมาหมดแล้ว ค่ะ อืม

คือเพศอะไรก็แล้วแต่คือทุกเพศเท่ากันหมด

การรักษาการศึกษาคนพิการแล้วก็คู่สมรสอีกเรื่องหนึ่ง

คิวนี่ก็ไปกันเยอะเนาะ วันนี้เยอะเนอะดูนะฮะดูคึกคักนะ
วันแห่งความรักไง ใช่นะครับก็ไปจดทะเบียนกัน
พยายามผลักดันให้เห็นว่าสมรสเท่าเทียมต้องมาแล้วแม่
สามอะอืมหนูว่าเกิน
ใช่แต่พี่ยังไม่กล้าพูดว่าครึ่งต่อครึ่งไงน้องใช่ป่ะสิบอะสิบคนอะ
แล้วก็ตอนนี้วันนี้ที่เรากำลังพูดกันถึงเรื่องอะไรรู้ไหมตอนนี้
ทารกผลิตไม่ทันนะตอนนี้อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยตอนนี้ด้วยซ้ำไป

ซึ่งแคมเปญนี้เป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยสนับสนุนให้มีการสมรสเท่าเทียมกัน
ครับนะแล้วก็เหมือนกับนานาอารยประเทศอย่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์เขา
เนี่ยก็ลงทะเบียนเพื่อจดแจ้งความรักแล้วเจ็ดสิบเก้าคู่อุ้ยเลขมงคล

ขณะเดียวกันเนี่ยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าตามที่พลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ย
รู้เท่าถึงอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แล้วก็กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำการสืบสวนจับกลุ่มผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างต่อเนื่องเนี่ยในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์เนี่ยคู่รักทั่วโลกเนี่ย นะฮะถึงรวมถึงคู่รักเมืองไทยเขาจะใช้ โอกาสเนี้ยใน การแสดงครับ อืม
ถึงความรักด้วยการส่งดอกไม้หรือของขวัญทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงขอประชาสัมพันธ์
แจ้งเตือนพี่น้องนะฮะให้ระวังมิจฉาชีพที่จะอาศัยโอกาสจากเทศกาลพิเศษมาหลอกลวง
เช่นหลอกให้เปย์อย่างเงี้ยโรแมนสกรรมเนี่ยนึกออกไหมครับ
เปย์ปุ๊บเทปั๊บ ซึ่งเป้าหมายที่หนักๆที่ อ่าถูกนะฮะ ชอบเป้าหมาย
เป้าหมาย เหรอ เป้าหมายคือสี่สิบ ถูกแองจี้ จริง ๆเป้าหมายคือสี่สิบจริงๆ อ่าฮะอ่าใช่
เพราะยังเหงาเหรอแม่เหงาหรือว่าแบบสามารถโน้มนาวให้เชื่อง่าย
เทรนเนอร์ครูมวยฉันอะ วันนี้นั่งคอตกกันอะ อืม เอาทำไม ทำไมอะ
นะ ก็โดนเนี่ยไฮบริดสแกรม เพราะอะไรรู้ไหม จริงเหรอ คะอือฮึ
หลอกรักชวนลงทุน เป็นเสียงผู้หญิงสาวสวยเลยโทรมาหลอก
ขอบอกเลยนะทุกวันนี้เขาบอกว่าที่ตำรวจสำนักงานเขาบอก
จับกันมาได้เนี่ยทุกคนมีเป้าหมดเลยนะว่าวันหนึ่งจะต้องหาวันละล้าน
เบอร์พวกนี้คือเวลาที่เราซื้อของออนไลน์ไง
แล้วให้เขาส่งของให้หนูตามแอปพลิเคชันมันก็จะไปสุ่มมาจากตรงนั้นแหละ
ตอนนี้สี่สิบปุ๊บหลอกให้รักมันใช้ความเหงา เพราะคนส่วนใหญ่ถ้าสี่สิบส่วนใหญ่แล้วมันขึ้นคานกันอยู่แล้ว
วัยกลางคนแล้ว ไม่รู้อะพี่เชื่ออย่างนั้นสี่สิบถ้ามุติมันจะมีแฟนก็มันจะต้องมีแฟนไปที่ยี่สิบกว่า
อย่างฉันเคยตั้งเป้าหมายว่าจะแรดจะหาแฟนอะไรอย่างนี้หาให้ถึงสามสิบห้า สามสิบหกพอนะ

เพราะฉะนั้นสี่สิบจะเป็นช่วงที่หลอกง่ายที่สุด

แหมแล้วอยู่ดีมีคนทักเข้ามาอุ้ยดีคือ
ดีกรีเป็นนู่นเป็นนี่หลอกให้รักแล้ว

คุณลุงวัยหกสิบป่ะคะใช่ไหม

เสียงเพราะก็เลยจัดไปหกหมื่นบาท อืม ถูกบางคนโดนเป็นแสน บางคนซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องบอกแม่ชีไงหนู พุทโธพุทโธนะฝรั่งบอกจะมารับไปอยู่ด้วยเอาไปแล้วหมดเลยปฏิบัติมาเป็นสิบ อ่าฮะ เรียบร้อยครับผม

เป็นตำรวจเป็นนักบินเป็นนู่นนี่นี่นั่น

มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแหละ

ไอจีมีคนตามเป็นล้านล้านทั้งนั้นนะ

สวยกูสวยกูสวยตอนนั้นบุ๊กโกะเบอร์ไง
ไปลดความอ้วนทำศัยกรรมอย่ากูสวย
เออแล้วสุดท้ายเป็นไง
ก็ต้องให้มันเล่าวันหลังมันมาจัดคือรายการเนี่ยเช้าๆให้มัน
ขนาดบางคนอะ อีกอย่างคือโดนอะไรป่ะ ชอบนักคลิปอะคลิปอะ คลิปช่วยตัวเอง
จะมีอยู่ อ่า ถูก มันก็จะเป็น หลอกให้ถ่ายคลิปช่วยตัวเองอะ แล้วก็เอาไปแบล็กเมย์ ถ่ายคลิปส่งให้อย่างเงี้ยเหรอคะ วิดีโอคอลวิดีโอคอล อ่าฮะ อ่า นี่ฮะ อ๋อเรียกอ๋อที่เหมือนคนนั้นโดนที่ว่าลูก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
ก็ไม่รู้ก็ไม่เห็นจะจบสักคนในที่สุดก็เต็มทวิตเตอร์หมดอะ อืม สุดท้ายมันก็ภาพก็หลายในทวิตเตอร์ อ้าวถ้างั้นรูปดาราหลุดดาราช่วยตัวเองหลุดมันจะหลุดออกมาได้ยังไงเอ้า อืม อืม ฮึถ้าไม่ปล่อยแบบว่าก็ตัวเองคงไม่ปล่อยเองอยู่แล้วอะอืมสุดยอด อ่าอาจจะมีเคยแบบเป็นข่าวมีลั่น มาบ้างเออ ถูกไหมล่ะ ลั่นไงเผื่อบางทีลั่นอะไรอย่างเงี้ย เออที่มีเคสโอ้ไม่
ต้องไปเปิดทวิตเตอร์ปุ๊บมันมีเห็นอยู่แล้ว
เอาเหรอ อืม อ้าว เบน เบนยังไงลูก เออดู อ่าฮะ เต็มเลยเนาะ อะทำไมหนูเป็นชะนีหนูไปดูตอนไหนลูก จริงเหรอ เออ พยักหน้า เฉย เออ เข้าเข้าแฮชแท็กอะไรเหรอ งง คือมัน ขึ้นมันเต็มเพราะแต่ส่วนใหญ่อะไม่ว่าจะเป็นดารารู้ว่าทุกคนก็มีอารมณ์เหงา

ก็จะอย่าไปเชื่อว่าถ่ายคลิปให้เธอเรารักกันนะ
เราเจอกันแล้วกันเราถ่ายคลิปปุ๊บเขาไปแบล็คเมย์ได้เลย
เรียกร้องเงินได้เลยถูกแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพ
ถ้าสมมุติคุณคิดดูโอเคดารายังโดนพอได้
ถ้าเป็นข้าราชการล่ะเธอ

พนักงานบริษัทสมมุติองค์กรหนึ่งมีพันกว่าคนอย่างนี้

ต่อให้เราลบแล้วมันอยู่ไปตลอดนะคะ
หนักจริงก็คือหลอกให้ลงทุนนี่แหละ
กูไม่รู้จะเอาเหรียญไหนแล้วเนี่ย กลัวเหมือนกัน

ถ้าสมมุติว่าจะลงทุนจริงมันต้องศึกษายังไงก็ต้องศึกษา
ไม่มีทางรัฐที่เป็นแบบว่ามาเถอะเดี๋ยวเราทำให้
อันนี้อย่าไปไว้ใจเลยเพราะมันเงินเราไง

ก็คือปล่อยฟรีเลย ชีวิตฟรีแลนซ์แล้ว ปล่อยฟรี
ฉันก็ว่าผู้ชายพวกดาราเดี๋ยวนี้เห็นไหมถึงเวลาก็ปล่อยฟรี
ก็ทำเต็มที่ก็เจรจาแล้วไม่ได้ผล
เขาก็ปล่อย ถูกต้องนะครับผมนะฮะ
ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ
ที่อยู่ที่บ้านพวกนี้มันจะขายความฝันนะ

ไม่ให้ดูส่วนมากอะไรที่มันดูเล้าอารมณ์ไม่ดูกู

คือเราต้องอยู่แบบ แองจี้ไปกระโดดตึก
แองจี้ โอ้ยเอาหลุดเลยอะ ไหน ใช่

ไม่มีคุณแม่ เรามาเราเกิดมาคนเดียวเราก็ตายคนเดียวเคยคิดอยากจะมีผัวไหม ความรักคือความทุกข์
ถูกความรักความทุกข์ ก็แต่ แล้วถ้าสมมุติว่า
แต่สิ่งสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าตัดขาดได้คือความรักนะ

ว่าจะเป็นรักเมียรักลูกรักพ่อแม่

วันนี้เขามานะ มาทรงสวยนี่แม่หนูจะเปิดนิกายแล้ว

ได้ ไม่ก็เป็นนิกายแบบว่านี่ไง
รับเฉพาะสามพรมอาจารย์มาบำเพ็ญ

ใครนะคะ ใช่ผู้โกะเขาไม่เคยขาดผัวนะ
เขามีผัวตลอดนะปุ๊กโกะเป็นคนมีผัวตลอดนะ
แต่งหญิงด้วยแต่ ว่าเราโดนหลอกเหรอแม่ ปุ๊กโกะมีผัวตลอดนะ
พี่นุ้ยล่ะไอ้นุ้ยอะไม่แน่ใจตั้งแต่อยู่ไหมไม่เคยเห็น
ถูกนะ แต่ปุ๊กโกะไม่เคยขาดคู่นะนางมีแฟนตลอดนะ
ใช่บางทีก็บินไปบินข้ามประเทศไปหา โอ้โหโดนหลอกอะไรเรา
เห็นไหมดูหลอกง่ายคุณแม่ บุ๊กโกะเป็นคนมีคู่ตลอดนะ
อย่างไอ้อ๋องอย่างไอ้ปุ๊กโกะยังมีแฟนตลอดนะ
แต่บุ๊กโกะเขาจะเงียบเขา ไปเจอกันที่ไหน
อยากรู้เขาไปเจอกันที่ไหนอะหนูรู้สึกหนูอยู่ยากมากเลย
เขาไปเจอที่ไหน มินจะพูดอย่างเงี้เดี๋ยวผู้ชายเขาตกใจนะ
ว่าทำไมคุณมิ้นไม่มีใช่ของบุโกะนี่เขาเจอหลายที่

เธอผิดหวังจากความรักแล้วเธอก็เข็ดเธอต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ไม่ใช่ว่าฉันเนี่ยไม่มีจีฉันเวอร์จิ้น
แต่เธอต้องบอกว่าเธอเขตความรักยังไม่เปิดนะตอนนี้
คือฝนจะตกเนี่ยของแองจี้นี่คือปักตะไคร้ได้
ไปเลยแห้งเลยอะ เหมือนนี่เลยอะทุ่งกุลาร้องไห้เลย อ๋อพายุ

คุณแม่คะอย่างนี้ต้องทำไงคะโดดตึก
คุณแม่พูดไม่ได้เพราะว่าคุณแม่มีอยู่ตอนนี้ไง

คุณแม่เป็นปริ่มแบบว่าเป็นดินชุ่มน้ำอยู่

ไม่อยากพูดเยอะเขาพูดไปออกทีวีเดี๋ยวเขาก็เสียใจแบบ
เอาทำไมเธอพูดออกทีวีแบบนั้นทั้งที่จริงมันเป็นอีกแบบนึง

สารแหน่สารแหน่แบบโอ้ย

พูดไปอย่างนั้นแหละไม่มีไม่มีไม่มีจริงต่อแหลไม่มีหรอก

แล้วเหลืออีกห้าข่าวอะเหลือสิบนาที

ขาวดิ้นยั้วเยี้ยในหมึก

นะครับล่าสุดครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ

หมึกคืออะไรใช่พญาติหรือไม่ อะไรแล้วมันคืออะไร
คือถ้าไม่ขยับจะเหมือนเห็ดเข็มทอง
ถูกต้องนะครับผม นะฮะหลังจากเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ขยับไง
หมึกช็อตหรือว่าการนำหมึกตัวเล็กเป็นเนี่ยไปใส่ในถ้วยน้ำจิ้ม
ก่อนจะกัดเข้าไปแบบเต็มคำจนนำมาสู่คำถามที่ว่า
เป็นการทรมานสัตว์หรือไม่หรือว่าการกินหมึกแบบดิบนั้นปลอดภัยจริงหรือไม่
ต่อมาเฟซบุ๊คกับข้าวกับปลาโอนะครับได้แชร์คลิปติ๊กต๊อกลงมานะครับ
พร้อมตั้งคำถามว่าเฮ้ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันคือตัวอะไร
ซึ่งภายในคลิปจะเห็นว่าเธอดึงเส้นสีขาวออกมาจากตัวหมึกที่กำลังดิ้นเยอะเยี้ย
โดยเสียงภายในคลิประบุว่ามันคือพญาติหมึกฮะ จริง

มใครที่กินดิบต้องระวังเอาไว้ให้ดีครับ
ล่าสุดเฟซบุ๊กอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
บายอาจารย์เจตนะครับได้ออกมาให้ข้อมูลว่า
เส้นขาวดังกล่าวนั้นเนี่ยไม่ใช่พญาติอย่างที่เข้าใจ
แต่มันคือส่วนหนึ่งของอวัยวะสืบพันธุ์ของปลาหมึกตัวผู้
ที่เรียกว่าสเปิร์มมาโตฟอร์
หรือเรียกง่ายว่าฝักสเปิม
ให้นึกถึงเวลาที่เรากินไข่ปลาหมึกทอด
จะมีทั้งที่เป็นถุงรังไข่ของหมึกตัวเมีย
แล้วก็เป็นถุงสเปิมของหมึกตัวผู้นะครับ
ถ้าเราเอาถุงอันทะมาผ่าแยกออก
ก็จะเห็นเหมือนท่อยาวสีขาวจำนวนมากนี่แหละครับ

และด้วยความที่สเปิร์มเนี่ยมาโตฟรอเนี่ยนะครับ
สามารถอยู่รอดได้ในร่างกายของตัวเมียนะครับ
ก็ยังเคยทำให้วินักวิทยาศาสตร์สมัยก่อนเนี่ย
เข้าใจผิดว่าเป็นนอนปรสิทธิ์

แต่ละอันนั้นเนี่ยจะบีบให้แตก
มันก็จะปล่อยถุงชั้นในออกมา
พอถุงชั้นในหลุดออกจากปลอก
ก็จะกลายเป็นแท่งแหลมสีขาวนะฮะ
ที่เรียกว่าสเปิร์มมาเทนเจีย

เป็นอวัยวะหนึ่งของปลาหมึกนั่นเองฮะ

ไปตามงานต่างงานวัดต่าง

ไข่ปลาหมึกผัดไข่ปลาหมึกทอดอ่าไข่ปลาหมึก
ชอบกินมากแต่ว่ามันไม่ใช่ไข่เหรอคะสรุป

มันจะมีเส้นขาวเนี่ยที่มันมีถุงหุ้มเอาไว้อยู่
พอสมมุติว่าถุงที่หุ้มอยู่แตกปุ๊บ
มันก็จะเป็นเส้นสีขาวออกมาให้เราเห็นคล้ายพญาตินะครับผม

สรุปว่าไม่ใช่พญาติ อ่าโอเคนะครับ
ยังไงก็ทำให้สุกก่อนนะฮะจะได้ปลอดภัยมากที่สุดนะครับ

อีกไม่กี่วันหวยออกแล้วแม่ต้องมีแล้วล่ะ เรื่องอะไรจ๊ะ
นี่ไงที่เขาบอกเชื่อเป็นบารมีพญานาคที่แสงออกจากมือ

คือนี่ค่ะคือเขาถ่ายติ๊กต๊อกเนอะแล้วเขาจะมืออยู่ท่านี้
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยให้ลองสังเกตดูที่นิ้วกลางกับนิ้วนางเขามันจะมีเป็นเหมือนลำแสงจาง
พุ่งออกมาแล้วเขาบอกว่านิ้วเขามันจะรู้สึกเบามาก
เบาเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือก็คือ

พญานาค ซึ่งวันนี้มันได้โพสต์นะฮะอย่างที่บอกว่ามาจากติ๊กต๊อกนี่แหละ เนี่ยค่ะ
ตัวเองเนี่ยมีแสงออกจากมือไหนอะ

ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
เขาบอกทุกครั้งที่แสงออกจากมือเนี่ยมือนางก็จะเบา
แต่จางมากแต่เป็นลำแสงจางอะค่ะ
เห็นยังเห็นยัง นั่นแหละ อ๋อเหมือนเป็นเงาเงา
ไหนมานี่สิตัดมาสิ ประมาณนี้ค่ะที่เราต้องใช้ ทำน้ำทิพย์อะนะคะ ไม่มี ดูที่มือพี่มด ปัจจัยมันต่างกันเป็นว่า
มันต้องมันแสงนี้ไม่ได้มันแสงไฟไม่ได้ต้องแสงธรรมชาติ
หิวแสงบอกแม่ นางก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้เกิด
มันออกมาจากมือนางเองโดยธรรมชาติซึ่งมือจะเบา
เพราะได้รับบารมีจากพญานาคทั้งสี่ตระกูลที่ประธานพรมา
ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยแล้วแต่ช่วงจังหวะเนี่ยแหละ
โดยเจ้าของคลิปก็เผยอีกว่าเวลาที่นิ้วเนี่ยมีแสงออกมา
ตนก็จะใช้นิ้วก้อยเนี่ยแตะน้ำค่ะนางจะใช้นิ้วก้อยแตะน้ำ
เพื่อให้แสงบารมีเนี่ยไหลลงไปในขันว่านางบอก อือหือ
ทำน้ำทิพย์มีคุณสมบัติเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับแคปภาพ
คอมเมนต์จากคนที่บูชาน้ำทิพย์อ้างว่าชีวิตเนี่ยดีขึ้น ครับ
ครอบครัวการเงินการงาน
แล้วก็ช่วยทำให้หน้าเนี่ยใสขึ้นด้วย

ใช้เซวาดีกว่าไหมถ้าอยากหน้าใสอะ
นะเขาบอกว่าถ้าคุณกินน้ำเนี่ย
น้ำของเขาเนี่ยนะฮะจะช่วยทำให้หน้าใสรูขนขุมขนกระชับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้ำนี่จะช่วยทำอะไรรู้ไหม
ปรับหน้าให้เข้ารูป

ปรับหน้ารูปให้เข้านี่เข้าทางมากขึ้น
ปรากฏคนชมคลิปดังกล่าวก็อ้าวสาธุ สาธุนางบอก
ขณะที่ความคิดเห็นแสงดังกล่าวจะเป็นเพียงแสงสะท้อนจากแสงแดดหรือเปล่า
ครับผม เขาว่าอย่างงั้นอ่าใช่เช่นเดียวกับรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะฮะ
หรืออาจารย์ออสได้แชร์คลิปดังกล่าวเนี่ยผ่านเฟซบุ๊คระหว่างมันคือแสงแดดนะ
อาจารย์ออสบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนแสงที่ตกกระทบเพราะว่าฝั่งฝั่งที่คุณพี่เขายกมือ
มันคือฝั่งที่แดดเข้าพอดี อาจารย์บอกว่า ไม่งั้นน่ะให้ลองลดมือต่ำลงมาอ่าฮะ
หรือลองเปลี่ยนเป็นข้างนี้ดูแล้วเอาตัวแบบไม่บังแดดดูบังแดดดู
ดูซิว่าแสงจะออกมาอยู่ไหมเออเพราะว่าดูจากทรงแล้วมันคือลำ
เหมือนบางทีเคยเห็นไหมคะเวลาเราถ่ายรูปอะ
แล้วเราจะเห็นเหมือนเป็นลำแสงพาดลงมาอะไรแบบนี้

นี่เดี๋ยวเขามีคำชี้แจงด้วยนะว่าน้องหนูอย่าทิ้งพี่เนี่ย

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามหน่อยนะคะ สักครู่เดียวครับ
ดีนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่และออร์แกนิกคาโมไมล์
หนึ่งไปค่ะ เอาล่ะ เขาว่ากันว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ
แปลกอย่างตอนนี้คนเด็กวัยรุ่นก็ดูข่าวการเมืองนะ
ใช่ติดตาม คือมินว่าวัยรุ่นยุคนี้สนใจการเมืองมากกว่ารุ่นเรา
อย่างมิ้นท์อย่างนี้ตอนสมัยเด็กมิ้นก็ไม่ได้ค่อยสนใจการเมืองเท่าไห
เพราะรู้สึกว่าเออมันไกลตัว แล้วเขารู้สึกมันสนุก
เขาเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเขาค่ะเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว
เพราะว่ามันคือเรื่องมันคือประเทศที่เขาต้องอยู่มันคือคุณภาพชีวิตของเขาอะไรอย่างนี้
ก็เลยสนใจกันมากขึ้นใช่ค่ะ
ดูเรื่องนี้หน่อยฝนตกเดี๋ยวฟ้าก็ใสนายกบอกว่า

พูดถึงพายุที่กำลังเข้ากรุงเทพอยู่หรือเปล่า

คือต้องบอกว่าตั้งแต่ประมาณสักปลายปีที่แล้วจนถึงเนี่ยค่ะ
ช่วงเนี่ยต้นปีใหม่เนี่ยไหนจะเลือกตั้งซ่อมเรื่องอะไรต่าง
การแยกพักอีกร้อยเอกธรรมนัฐด้วยต่างพักใหม่อีกพักเล็กพักน้อย
หลายคนเลยรู้สึกว่าเอ๊ะการเมืองเราตอนนี้
พักรัฐบาลเขาเสถียรภาพมากพอไหมเขาตกลงเขากินแหนงแคลงใจอะไรกันหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้ทางรัฐมนตรีของภูมิใจไทยใช่ไหม

คือมันเริ่มมีหลายแอคชั่นให้เราได้ติดตามกัน
เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ก็เลยบอกอ่างั้นขอพูดหน่อยก็แล้วกัน
ก็พอดีมันมีประโยคนึงที่เหมือนมีคนออกมาบอกว่านายกไปบอกกับรองหนู
ก็คือคุณอนุทินใช่ไหมคะว่าหนูช่วยพี่ก่อนนะใช่ไหม

นายกบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังเลยนายกบอก
วันนั้นเนี่ยเป็นการประชุมที่มีทั้งรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เรื่องหลักที่คุยกันก็คือปัญหาสุขภาพโควิด สิบเก้า
นายกบอกผมก็ไม่รู้ว่าไปพูดตอนไหนที่บอกว่าหนูช่วยหน่อยนะ
ผมจำได้ว่าผมก็บอกทุกคนนั่นแหละว่าทุกท่านช่วยกันหน่อย
ที่พูดแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีประเด็นทางการเมืองอะไรเลย
เพราะว่าทุกคนหน้าที่ของรัฐมนตรีคืออะไร
ก็คือการบริหารงานบริหารประเทศทุกคนมีหน้าที่ต้องทำ
เพราะฉะนั้นการที่บอกทุกคนว่าเอาทุกคนช่วยกันหน่อยนะ

ส่วนพักร่วมรัฐบาลนายกบอกว่า
พักร่วมรัฐบาลก็คือพักร่วมรัฐบาล
และทุกพักยังยืนยันในการทำงานร่วมกันต่อไป

ฟังเสียงนายกสักนิดนึงดีไหมคะ เออ ต้องฟังเขาหน่อยฮะตอนนี้ ที่เราเคยพูดที่ข่าวออกไปว่า ผมไม่ไม่รู้ว่าผมพูดตอนไหนผมจำไม่ได้หนูช่วยหน่อยนะเนี่ยนะ คือผมก็บอกทุกท่านนะทั้งท่านจุรินทร์ทั้งต่างๆพรรคร่วมรัฐบาลหัวหน้าพรรคก็ช่วยกันหน่อยนะในการทำงานให้
ประเทศชาติมันเดินหน้าไปให้ได้พูดอย่างนี้ นะไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองอะไรทั้งสิ้นเพราะทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วทุกคนนะพรรคร่วมรัฐบาลก็คือพรรคร่วมรัฐบาล ผมขอบคุณนะ
ทุกพักก็ยังยืนยันในการที่จะทำงานร่วมกันต่อไป

นายกก็ไม่ลืมที่จะอวยพรให้กับคนไทยทุกคน

ให้กับครอบครัวสังคมและคนอื่น

อย่าลืมรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รักคนไทยด้วยกัน

เพราะมันคือสิ่งสำคัญที่จะสร้างพลังรัก
และความสามัคคีของคนในชาติ

ฝนจะตกนะเดี๋ยวจะไม่สบายกัน

แต่นายกพูดมาว่าเดี๋ยวฟ้าก็เปิด

แล้วก็ค่อยเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไป

ฟ้าหลังฝน คือจริงจริงอะก่อนหน้านี้นายกก็ออกมา
ให้สัมภาษณ์ตลอดเหมือนกันนะคะว่า

แล้วก็เหมือนกับพูดทำนองว่า

โบชัวร์ท่องเที่ยวเลยเนาะไปสวิตช์ไหม
ฟื้นตัวได้เพราะมี

เพราะว่าเขาฟื้นตัวได้ดีเรื่องการท่องเที่ยวอะไรก็ดี

ถ้าผู้นำดีประเทศมันก็ฟื้นตัวได้

หากเรามีผู้นำที่มีความพร้อมและมีวิสัยทัศน์ดีครับ

เขาไม่ได้ประชดใครใช่ไหมคะ มีนัยยะอะไรหรือเปล่า ไม่รู้เขาก็เขาก็เขาก็อย่างนี้อะ เขาก็จะเขาก็จะมีแบบว่า พาดหัว ไม่แต่ทั้งหมด หลังจากนี้ปุ๊บเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็จะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วถูกต้องไหม
เราก็จะมาลุ้นว่าเป็นรัฐมนตรีคนไหนที่จะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เพราะมันจะปิดสมัยประชุมแล้วไงก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ายังไง ตอนนั้นแหละเราค่อยมาดูว่าตอนนี้เราเราได้แต่อ่านข่าวถูกต้องไหมมิ้น วันที่ยกมือนั่นแหละ วันที่ยกมืออย่าลืมวันที่ยกมือวันนั้นแหละคือวันที่ทุกคนจับตามอง

เกือบรอบนึงแล้วนะ หายใจลดต้นคอนะ อ่าใช่ ปริ่มนะปริ่มปริ่มเลยใช่ อย่างนี้เลย เออครั้งที่แล้วนิดนึงนะ
แต่คราวนี้คุณธรรมนัฐเขาเอาออกมาแล้วยี่สิบคนอะ
ถูกรอบนี้ต้องลุ้นกันนะว่า เต้เต้เห็น

ตอนแรกเรานึกว่าจะไปทิศทางใกล้เคียง
แต่สักพักเริ่มเหมือนจะไม่ลงรอยกัน
แต่ว่าทางฝั่งร้อยเอกธรรมนัฐท่าทีเอาตอนนี้แล้วกันนะคะ
ท่าทีตอนนี้เนี่ยไปทางตรงข้ามกับฝั่งรัฐบาล

แต่เขาเคยพูดแล้วว่า คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีความตั้งใจหรือเจตนาว่าเขาจะอยู่ฝั่งร่วมรัฐบาลหรือว่าอยู่ฝั่งค้าน
เขาจะดูไปก่อนว่าฝั่งไหนที่มันมีประโยชน์กับประเทศชาติมากที่สุดเขาจะอยู่ฝั่งนั้น

นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งคีย์เวิร์ดที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่

ท่านผู้ชมเคยรายการคชาพาพาไปมูเนี่ย
ฉันเคยทำเรื่องหนึ่งแองจี้ ทอง

ขุดสมบัติล่าสมบัติ
ตอนสมัยคุณทักษิณเนี่ยเคยเอาเลเซอร์ยิงหาทองเลยนะ

เออแต่มันไม่มีใครเคยเจอใช่ป่ะ

กันเลยด้วยซ้ำไปเพราะมีแต่เรื่องเล่าเขาว่าอย่างนั้น อาจจะมีคนเจอไปแล้วก็ได้นะ

โห พี่มดถ้าพี่มดไปเองพี่มดอาจจะเจอก็ได้นะ
พี่โอ้พี่เอาอีซันเอาอีพอยเอาอีตุมตามมุดตู้ตายไม่เห็นเหรอ

ซึ่งขนทองคำแท่งเนี่ยน้ำหนักสิบสี่ตัน
ลงมาจากสถานีอำเภอสวรรคโลกนะฮะ
ใช้ช้างกับวัวเทียมเนี่ยเกวียนขนมาซ่อนไว้ในบนภูเขาเขตพื้นที่ตำบล
แต่อันนี้ไม่ใช่กาญจนบุรีอยู่ที่เมืองเก่าสุโขทัย

ก็ยังไม่เห็นจะเคยมีใครได้เจอทองเลย
เอาทองมาฝังไว้ขุดเท่าไหร่ก็ขุดไม่เจอ
ล่าสุดนายวังบุญเม่นนะฮะหรือลุงโหม่งเนี่ยหกสิบหกปี
สมบัติกรุงสุโขทัยแล้วก็พระพุทธรูปทองคำ
เขาก็เชื่อว่ามีพุทธรูปทองคำเนี่ยอยู่ในนี้
หน้าตักกว้างนะสามสิบหกนิ้วอะ นิ้วเหรอนิ้ว
สามไม้บรรทัศน์อะ โอ้โห เกือบเมตรนะเกือบเมตรเลยนะ อืม
สามสิบหกนิ้วอยู่หกองค์อะ ซึ่งเขาถามอ้าวแล้วลุง ว้าย
ลุงไปรู้ได้ยังไงว่ามีเอ่อพระพุทธรูปสารเอ่อ
สามสิบหกนิ้วอยู่หกองค์เขาบอกมีครั้งหนึ่งเนี่ย
เคยย้ายหนีฆ่าศึกเอาไปซ่อนไว้ในถ้ำบนเขาด้วย
โดยเมื่อประมาณสิบสี่ปีที่แล้วเนี่ยถึงขั้นมีนายทุนจากกรุงเทพเนี่ย ถือลายแทงมาจ้างนักล่าสมบัติเลยนะ นักล่าสมบัติ มี จริงๆ น้องนัก ล่าสมบัติมีจริงพี่เคยสัมภาษณ์มาแล้วมีจริงๆ แต่ก็ยังไม่เคยมีใครได้สมบัติเจอแต่ผีกลับไปทั้งนั้นน่ะ อะฮะ ลายแทงมิน่าอยากเห็นหน้าตา ลาย แทงมากเลยอะให้ขุดงี้เลย อ๋อ จริงเหรอคะอะฮะโอ้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ซะอย่างนั้น อ๋อ ถูกซึ่ง ชาวบ้านในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยสิบสองคนเนี่ยให้ให้เข้าไปเนี่ย ค้นหาถ้ำ

แต่เมื่อเดินทางเข้าไปในป่ากลับพบถ้ำดังกล่าวแล้วก็อยู่
ค้นหากันเนี่ยเชื่อไหมเขาค้นหากันเนี่ย
เป็นสิบสองวันนะมิ้น สมบัติไม่มีหรอก โอ้โหครึ่ง
ครึ่งเดือนอะ อืม ไม่มีเลย นอกจากเศษทองคำ

เขาบอกว่าเศษทองคำอยู่ตามบนเพดานถ้ำ

จริงแล้วระหว่างยกองค์พระเข้าออกจากถ้ำเนี่ย

ฮะสุโขทัยมันไปคนเดียวสิแองจี้
คุณแม่คชาพาแล้วแม่คอนเทนต์ไม่ขาดไม่ใช่เหรอ คอนเทนต์ไม่ไม่ขาดนะอาจารย์ยอดหยุดเล่าเล่าเรื่องแล้วตอนนี้ตอนเนี้ยไม่ต้องไปเองแล้วล่ะอาจารย์ยอดเล่าเรื่องก่อน อ๋อ ก่อนนอนจะได้มีคอนเทนต์ไม่มดละลายแทงนี่ส่วนใหญ่มาจากไหนอะไรแทง พี่มดเคยเห็นลายแทงไหมมิ้นอยากรู้ว่าหน้าตา ลายแทงก็คงจะเข้าไปตรงๆพี่ คงไม่ขวาง เขา มีจริงๆเลยนะมิน อ๋อก็คือ
การก่อสร้างทางรถไฟกาญจนบุรีเราก็เลยจะเห็นเขาเอาเรื่องราว
ของการขนทองกาญจนบุรีมาหลายทำละครหลายเรื่องแล้วเหมือนกันนะเรื่องทองไง มีอีกเลยปู่โสมเฝ้าทรัพย์อย่างเงี้ยใช่ไหมนั่นก็เป็น มันเป็นเส้นทางใช่ไหม
จนถึงวันนี้เขาบอกว่าอะนั่นคือความเชื่อนั่งเรื่องเล่าต่ออืม

ใช่ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องเล่าต่อไป
ทุกวันนี้มันก็เลยแค่เรื่องเล่าว่ามีทอง
แต่ก็ยังไม่เคยมีเห็นใครใครเห็นทองอะ

อันนี้เขาบอกว่าเลิกเสร็จแล้วก็เปิดตัวเปิดตัวแฟนใหม่ด้วย
เปิดตัวหนุ่มใหม่ด้วยอ่าฮะ
ข่าวมาแบบนี้เลยจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน

ค่ะ สรุปยายแพทเลิกจริงเหรอ ครั้งนี้แพทบอกว่าเลิกแฟนตำรวจ
หลังจากที่มี พี่แพทย์ไปหาแฟนที่ไหนนักหนาเอาแต่ก็จริงๆผู้ชายชอบนางเยอะ เขาสวย แต่พวกหนู
เช้าอะก็คือเห็นผู้ชายมาที่นี่เราก็นึกว่าเขาดีกันปรากฏป่าเขามาง้อ
ผู้ชายมาง้อ คือคู่นี้เขารักเลิกง้อกันบ่อยมากนะครับผมนะ
อย่างมาที่มาที่ไทยรัฐเนี่ยเราก็เอ๊ะผู้ชายก็มานั่งรอตรงนี้นะบางวันก็ใส่ชุดเต็มยศบางวันก็ใส่ชุดลำลองมา
แต่เราก็ไม่กล้าถามเยอะเนอะก็คิดว่าเออคิดว่าเขาคงมารับมาส่งกัน
อันนี้พอแพทย์เสร็จเขาก็เดินไปเลยเหมือนต่างคนต่างเดินอะไรอย่างนี้
เขามาตามง้อเหมือนเขาคุยกับแม่เมื่อเช้านะ

มาเกือบทุกวันนะแม่ตอนเช้าแล้วมาส่ง
มีเรื่องราวงอนกันบ่อยระหว่างน้องแพทณปภาแล้วก็คุณนายณภัทรนะครับ
ซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยมักโพสต์แคปชั่นว่าโสดตลอด
ต่อมาเนี่ยตำรวจหนุ่มก็ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองฮะ
พร้อมกับแคปชั่นทำนองว่าโสดเช่นเดียวกัน
ทำเอาชาวเน็ตถึงขั้นไปดูอินสตราแกรมครับ

นี่นี่เหมือนแคปชั่นเขาแบบมาทางเดียวกันเลยเนาะ

หนูไม่โหดแต่หนูโสดแล้วนะคะ
นะฮะคุณนภัสก็บอกว่าผมไม่โหดนะหรือผมโสดดีครับนี่
แต่เหมือนวันนี้เห็นผู้ชายลงอีกอันนึงใช่ไหมนี่นี่นี่
ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องก็อย่าไปแตะต้องจบครับ นี่ฮะ
ล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดได้เผยว่าเรื่องนี้เนี่ย
เมื่อแม่แพทย์และคุณตำรวจลงแคปชั่นแบบนี้ใช่จ้ะ
กูถามแม่มาละ นางบอกว่าเลิกกันแล้วเลิกกันก่อนวาเลนไทน์อีกจ้า อุ้ย
เพราะที่ผ่านมามีปัญหามาตลอดจบกันด้วยดีตกลงเป็นพี่น้องกัน
อีกคนที่แบบจะสมน้ำหน้าแม่กูเสียใจด้วยนะ
แม่มูฟออนไวกว่าใดๆในโลกมีคนคุยใหม่แล้วจ้า
กราบความแพท แปดจี นี่ฮะ ความรักก็เหมือน แปดจี รู้ว่ามีแต่ยังไม่มานะครับ
ดูฮะ มีคนคุยแล้วเรียบร้อย ก็มีคนคุยแล้ว
ที่ผ่านมาก็เขาบอกว่าผู้ชายก็ตามแบบง้อประมาณได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้ง
แต่ไม่แน่พี่ชาวว่าอาจจะกลับไปคืนดีก็ได้นะเพราะว่าเขาแบบ
ก็ไม่นะแต่พี่แพทย์เขาเคยพูดไงว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่เขาจะไม่เสียเวลา
ไปข้างหน้าได้ตรูต่อไป
ไม่หรอกเราอย่าลืมไปแพทย์มันมันก็หน้ามันเด็กมาก

เตรียมมานานไหมคะมิ้นอยากรู้มากเลยแต่ละวัน
ไม่ได้ลงไม่ได้สิหนูจะลงได้เดี๋ยวแม่ตี โอ๊ย ครับผม

เบลล่ารานี เบลล่ากันหน่อยเบลล่าหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่เวียก็เป็นข่าวเป็นคราวมาเยอะแล้ว
ตอนนี้คุณเบลล่าอยู่ระหว่างการกักตัวรักษาโควิดสิบเก้าใช่ไหมคะ

หลายคนนอกจากจะเป็นห่วงสุขภาพกายแล้ววันนี้วาเลนไทยสุขภาพใจพี่เบลล่าเป็นยังไงบ้าง

เพราะว่าโสดหมาดรับวาเลนไทยเลยล่าสุดคุณเบลล่าโพสต์ภาพการ์ดลายมือคุณพ่อนะคะ
เขียนให้กับคุณแม่เมื่อวันวาเลนไทน์ปี สองพันสิบห้า นี่น่ารักมาก
แฟนคลับก็เข้ามากดไลค์กันเพียบเลยแล้วก็ส่งหัวใจให้กันอย่างล้นหลามเลยน่ารัก

น่ารักมากเลยอะใช่

นะครับผมก็นำมาฝากกันนะครับ

ได้ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาใส่ไข่กันต่อครับ

นางเป็นคนที่ถามอะไรตอบตรงนางเป็นแบบว่าชัดเจน

ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาทั้งคู่ไม่ค่อยได้พูดถึงความรักครั้งนี้สักเท่าไหร่เนี่ย

สุดหนุ่มพิษก็ได้เปิดถึงความรักครั้งนี้ว่าตอนนี้เรื่อยไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรต้องปรับเพราะสไตล์ฝรั่งเหมือนกันอยู่แล้ว
ถามว่ามองความรักครั้งนี้ก็อยากให้มันเรียบง่าย
ส่วนวาเลนไทยยังไม่มีแพลนไปไหนไม่ได้มีการลงรูปคู่
เพราะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปนางบอกอย่างนี้
นะฮะนะฮะนี่ก็แอบเขากำลังคุยคุยกันอยู่
แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีบรรดา ดูณเดชน์ยายาสิลงรูปน่ารักมากเลย น่ารักมากใช่ของคิมคิมกับหมาก็น่ารัก ถูกนะครับ
แต่คู่นี้เขาก็น่ารักนะแต่เขาเงียบนะครับ
ยังไม่เปิดตัว ปกติปกติไอ้มารีมันจะเป็นคนเปิดตัวแรงเนาะ ใช่
ตอนนี้นางสงบแล้วนางสงบแล้ว อ่าฮะเพราะนางเคยมาบอกในรายการแล้ว
ถ้าเปิดตัวทีไรพังทุก พังทุกทีนางบอกว่านางบอกไม่ใช่นางไม่อยากเปิดตัวแต่เปิดทีไรนางพังทุกคนเลย ถูกต้อง
นี่ก็เห็นมีลงบิลบอร์ดการมีให้รถให้อะไรกันนี้ต้องดูใครจะแบบ อุ้ยถ้าคู่ที่ที่แบบเล่นใหญ่ๆจริงๆก็ต้องคู่ตรงๆอะตรงๆเบสอะ ทุกทุกเทศ
การเขาก็จะมีความยิ่งใหญ่ให้เราได้อ่านข่าวเขากัน

เพราะทุกคนตอนนี้ต้องแข่งกันทำคอนเทนต์แล้วลูก

พรุ่งนี้ก่อนเคารพทงชาติกลับมาเจอกันนะครับ

หันมามองคนใส่ใจนะครับ ว้าวแต่พี่ใส่ทองมานะคนนี้ ข่าวใส่ไข่สด
ว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา